เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้อาจารยิ่งศักดิ์
อาจารยิ่งศักดิ์เนี่ยช่วยพี่น้องมาตลอดด้วยการทำอาหาร
เพื่อลงพื้นที่ไปแจกพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยอาจารย์ด้วยความที่แกก็ทำหลายอย่าง

จู่เนี่ยก็ลื่นล้มในครัวขณะที่กำลังทำอาหารเนี่ย
เพื่อไปแจกให้กับชาวบ้านนี่แหละค่ะ
ด้วยความที่อาจารยิ่งศักดิ์เป็นคนที่รักสะอาด
คือก่อนจะลงมือทำอะไรเนี่ยก็ต้องล้างมือล้างล้างจนสะอาดไปหมดเลย
เห็นบอกล้างมือล้างยันศอกน้ำมันก็เลยหยดเต็มไปหมด
พอน้ำมันหยดลงพื้นเนี่ยแกก็อาจจะไม่ได้ทันได้ระวังอะนะคะ
เดินไปเหยียบแล้วลื่นล้มข้อเท้าพลิกค่ะ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยโอ้โหข้อเท้าบวมเป่งเลย

ก็เลยต้องไปหาหมอแต่ว่าคุณหมอบอกว่าโชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากอะนะคะ

ล่าสุดเนี่ยอาการของอาจารยิ่งศักดิ์นะคะ
ก็อย่างที่บอกเลยว่าแกไม่ได้เป็นอะไรมาก

ตอนนี้สามารถเดินเข้าครัวเองได้แล้วค่ะ
เลยขอจับตะหลิวทำกับข้าวนะคะ
แจกชาวบ้านที่เดือดร้อนเพราะโควิดสิบเก้าค่ะ
อาจารยิ่งศักดิ์ตั้งชื่อบอกว่า
เป็นโครงการยิ่งสุขก็ล้อกับชื่อตัวเองอะเนาะ
ลงทุนไปซื้อเครื่องแพ็คอาหารแบบนี้มาเลย

หลีกเลี่ยงการพบเจอผู้คนเยอะๆนะคะ
บอกเลยว่าเครื่องนี้แสนกว่าบาท

ที่ทำเนี่ยก็ไปแจกพี่น้องย่านพระรามสาม
ทุกวันเนี่ยก็จะจ้างพี่วินไปแจกให้ถึงที่เลยค่ะ
อาจารยิ่งศักดิ์นะคะยังบอกอีกด้วยบอกว่า
ไม่ขอรับบริจาคใด
จะขอทำเองไปเรื่อยค่ะ
ส่วนงานการถ่ายรายการตอนนี้โหต้องเข้าใจเนาะ

สถานการณ์มันน่ากลัวมันไม่ปลอดภัย
อาจารย์ก็ไม่กล้าออกไปถ่ายทำจริงนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของอาจารยิ่งศักดิ์กันหน่อยค่ะ
ฉันมีลิ่มเลือดฉันต้องตายแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่สำคัญนะคะไม่รับบริจาคเป็นเงินเป็นทองอะไรเลยช่วย ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันละ กันนะคะใคร ทำอะไรได้ทำเลยค่ะชั่วโมงนี้ อ๋อ ค่ะ เออค่ะ
ช่วยกันพี่ไปถอยเครื่องแพ็คมาใหม่เลยแบบซีลเป็นหลุมหลุมถาดหลุมแบบ แบบระบบอุตสาหกรรมเลยนะเธอ วันนี้ก็ทำอาหารข้าวคลุกกะปิกับไก่ผัดหวานนะคะอ๋ออืม

ด้วยความว่าเป็นจิตวิญญาณของความเป็นเชฟ

ก็ให้อาจารยิ่งศักดิ์หายป่วยไวก็แล้วกันนะคะ

บอกว่าไม่ต้องการความความช่วยเหลือทางด้านอื่นเลย
ตอนนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ